มีหมา

แบบนี้
เกิดขึ้นที่คลองศาลกรุงเทพนี่เองค่ะ

สำหรับเหตุของความคลุ้มคลั่งครั้งนี้ค่ะ

เขามีความเครียดเกิดขึ้น
เรื่องครอบครัวเมียหอบลูกหนี
เรื่องเศรษฐกิจขายของไม่ได้ไปเหมารองเท้ามือสองมาขาย
จะเห็นภาพนะตั้งโต๊ะอยู่ที่หน้าบ้านขายคู่ละหนึ่งร้อยบาท
ก็ยังขายไม่ได้ก็เลยเกิดความเครียดนะคะ
คลุ้มคลั่งขึ้นไปยืนอยู่บนหลังคาบ้านแล้วก็กวัดแกว่งมีดไปมา
ให้คุณผู้ชมดูคลิปช่วงวินาทีนี้ค่ะ

มึงพาลูกกูหนีทำไมลูกกูใกล้จะสอบแล้ว
ค่าเทอมลูกกูเป็นหมื่นอะทำไมมึงทำกับกูแบบนี้

พร้อมอยู่แล้ว คือยังไงกูก็อยู่แถวนี้ไม่ได้
เนี่ยอารวาสโวยวายอยู่แบบเนี้ย

ลักษณะน่าจะคุยกับเมียเก่า

เพราะว่าเมียเก่าหอบลูกหนีไปเนี่ยนะคะ
แล้วตัวเขาเองเขาอยู่คนเดียวตอนนี้ก็ประสบปัญหาเศรษฐกิจด้วยเนี่ยนะคะ
แต่เนี่ยลักษณะที่มายืนอยู่แบบนี้แล้วร้องตะโกนกวัดแกว่งมีดดาบไปมา

แล้วช่วงที่เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อม
ไปเอาน้ำมันเบนซินราดที่แผงรองเท้าของตัวเองด้วย
กะจะเผาจะเผาให้หมดทุกอย่างเลย
เขาบอกแบบนี้นะคะแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้านค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะเขาเป็นคนรับจ้างดูแลอยู่
และหลังจากนั้นปิดประตูรั้วแน่นหนาเลย
แล้วแถมปล่อยหมาออกมาจากบ้านค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าหมาอยู่ในบ้านอีกประมาณห้าหกตัว
ดุทั้งนั้นเลยคุณเจ้าหน้าที่ระวังนะ
เจ้าหน้าที่เองไม่ว่าจะเป็นตำรวจและอาสาสมัคร
ก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะได้แต่ยืนเจรจาอยู่นอกรั้วบ้าน
จากนั้นผู้ชายคนนี้ค่ะปีนขึ้นไปบนหลังคาชั้นหนึ่ง
เกลี้ยกล่อมต่อค่ะอยู่พักนึง
ก่อนให้เพื่อนบ้านต่อสายโทรศัพท์ให้คุยกับเมีย
แต่เครียดกว่าเดิมค่ะโวยวายหนักกว่าเดิมนะคะ
จากนี้เขาก็ถามไปว่าถ้าคุยกับเมียแล้วโมโหขนาดนี้
อยากคุยกับใครอยากคุยกับใครเขาบอกอยากคุยกับนายจ้าง
เขาก็ต่อสายให้คุยกับนายจ้างเชื่อนายจ้างจริง
นายจ้างเกลี้ยกล่อมยอมมอบตัวแต่โดยดีนะคะ
จากการสอบถามเพื่อนบ้านค่ะผู้ชายคนนี้นะคะ
ทราบชื่อนายสายสมรนารีอายุสามสิบหกปีเป็นชาวลาว
แต่มาอยู่ไทยสิบสามปีแล้วส่วนสาเหตุเพื่อนบ้านพูดตรงกัน
อย่างแรกเลยตกงานก็เลยเครียดซื้อรองเท้ามาขาย
อยู่หน้าบ้านคู่ละร้อยเนี่ยก็ขายไม่ได้
และช่วงนี้ก็ทะเลาะกับพันรยาพันรยาก็หอบลูก
หนีไปแล้วหนีไปอยู่ต่างจังหวัด
เบื้องต้นตำรวจพาไปสงบสติอารมณ์นะคะ

ก็ต้องนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา

เคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องอาการทางจิต